คุณผู้ชมไปต่อค่ะน้ำจิตน้ำใจคนบันเทิงบ้างดีกว่า
ช่วงนี้โควิดสิบเก้าค่ะไม่เป็นไรน้ำใจคนบันเทิงนะ
พยายามจะทยอยส่งถึงนะจ๊ะนี่เลยนางเอกสาวคนนี้ยายาอุรัสยาค่ะ
ที่ผ่านมาเธอกับคุณแม่นะจะคอยจัดสรรข้าวกล่องเนี่ย
ละสองร้อยสามร้อยกล่องนะหาเมนูที่น่ารับประทานค่ะ
แล้วก็ส่งไปยังพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนตามชุมชนต่างค่ะ

เราต้องขอบคุณน้ำใจของยายาแล้วก็คุณแม่มากเลยนะคะ
ล่าสุดพี่แจ๊คนี่รวมถึงคุณแอฟทักษะออนด้วย

ขอเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
ด้วยการมอบข้าวสารให้กับผู้ที่เดือดร้อนค่ะ
แล้วก็ต้องกักตัวอยู่ที่บ้านนะคะ
พร้อมยังขอเป็นกำลังใจทุกคนด้วย

แล้วมาปิดท้ายกันค่ะที่นางเอกสาวเบลล่ารานี
วงพระเอกหนุ่มรุ่นน้องพีคกองทัพค่ะ
มาช่วยกันเหมาง้อถึงสองตันเลยนะ
แล้วก็ลงมือแพ็คเป็นถุงแบบนี้ค่ะ
งานนี้นะเบลล่าแล้วก็พีคบอกว่า
อุดหนุนให้เกษตรกรมีรายได้
แล้วก็ยังส่งน้ำใจดีให้พี่น้องประชาชนด้วย
อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลย
ที่ต้องเผชิญสถานการณ์แบบนี้ค่ะ

เบลเห็นข่าวว่าง้อราคาลง
อยากจะเป็นแบบส่วนหนึ่งเล็กที่เป็นกำลังใจให้กับทุกคน

แล้วก็ได้แบ่งปันให้กับทุกคน
นะคะก็ถือว่าเป็นการทำดีเนาะ

ใช่คุณผู้ชมค่ะต้องพูดแบบนี้นะคะ

เราก็จะได้เห็นคนบันเทิงออกมาคอเอาท์นะคะ

หนึ่งในนั้นนะคะที่มีการสื่อสารแบบรูปแบบใหม่
แล้วก็สร้างสรรค์นั่นก็คือผ่านแฟชั่น
นะคะซึ่งเป็นมุมมองที่น่ารักดีนะคะคุณผู้ชม